อาจารย์อันนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยไหมทางฝั่งเสี่ยอ้วนถ้าจะสู้ต้องพิสูจน์ให้ได้ไหมว่าที่ให้ ผมไม่ได้ให้โดยเสน่หาแต่ผมให้เพราะมีข้อตกลง
นี่น่าสนใจตรงนี้ที่น่าสนใจอ้นเขาไม่พูดต่อเห็นไหมเขาไม่พูดต่อ
เพื่อสนับสนุนอย่างสนับสนุนสาเหตุของการลงมือกระทำ

ส่วนคุณอ้วนจะไปใช้ประโยชน์ในทางว่าได้โอนจริง
ขอให้สารลดโทษมันก็ลดได้แค่นั้นแหละมันลดมากกว่านั้นมันก็ไม่ได้

ใช้ลดโทษได้จริงถ้าสืบให้สารเห็นได้

จะจับตัวเสียอ้วนได้แล้วก็ตาม
เพราะว่าตัวเลขแล้วก็ความสัมพันธ์
กับผู้ตายนะคะคือน้องสปาย

ที่ก็ยังถูกคำถาม

ทำไมตัวเลขจากปากเสียอ้วนเป็นอีกหนึ่งตัวเลขนะคะ
ทีนี้ข่าวที่มันถูกเปิดออกมาเนี่ยมันก็กลับไปที่ตอนก่อนเกิดเหตุ
ก็คือว่า น่าจะมีความสัมพันธ์กันที่ชัดเจน
ที่ไม่ใช่แค่เสียอ้วนพยายามจีบน้องสปาย
คือพอมันเปิดมาแบบนี้เราจะคุยกับคนแรกก่อนวันนี้นะคะ
คนแรกที่เราจะคุยด้วยเพิ่งคุยกับเราไปเมื่อสองวันก่อน
ขออภัยค่ะกับสปายแล้วก็ฟอส
แล้วก็ได้รับรู้รับทราบสิ่งที่เสียอ้วนพูดเสียอ้วนตั้งใจ
แม้กระทั่งได้เห็นที่เสียอ้วนทำร้ายสปายด้วย
วันนี้เราจะคุยกับไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณประภาสิริศรีธรรมวงศ์ค่ะ

ไอซ์คงเห็นข่าวแล้วเนอะนะคะ
ก็เพิ่งเห็นข่าวเหมือนกันค่ะ เอ่อข่าวมันข่าวมันเนี่ยอ่า
ข่าวมันถูกค่อยสาวเข้าไป
ความสัมพันธ์ก่อนเกิดเหตุนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ออกมาพูด

ถ้าไปถามคนที่ภูเก็ตคนในพื้นที่ตรงนั้น
ก็จะรู้กันว่าเสียอ้วนกับสปายเป็นแฟนกัน

ก็ถ้าว่าถามคนทั้งหมดที่ภูเก็ตน่ะนะคะ

แกก็ไปประกาศอยู่แล้วค่ะว่าน้องสปายเนี่ยเป็นแฟนแก
แต่โดยโดยพฤตินัยนะคะคือเขาก็ไม่ได้คบกัน
แบบไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคู่อื่นค่ะ
ก็แค่คุยกันแล้วก็แกหึงน้อง
น้องก็เป็นคนที่แบบเฟรลี่ไงคะ
เป็นแบบคุยได้กับทุกคนน้องเขาน่ารัก
ดูเหมือนถ้าเขาคุยแล้วเหมือนเขาจะให้ความหวัง
กับเสียตัวเสียอ้วนเองด้วย
แกก็เลยคิดว่าคือประมาณว่าน้องมีใจประมาณนี้ค่ะ
ลักษณะไหนคะคือสปายเนี่ยเป็นคนที่มีเหมือนกับบุคลิก
ในการพูดจาแบบไหนคะไอซ์
เขาจะเป็นคนขี้เล่นเป็นคนขี้เล่นเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
คือเขาจะอัธยาศัยดีกับทุกคนเลยน้องสปาย

คือถ้าสมมุติเราพูดแบบเราเข้าใจกันนะคะ
คือว่าอัธยาศัยดีเนี่ยอันนี้นึกออก

ที่จะมีคำพูดบางคำที่กลายเป็นว่าเสียอ้วนรู้สึกมีความหวังน่ะ
ค่ะก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ
ใช่อย่างเราแบบเออมีคนที่แบบมาดีกับเราแบบ
เวลาพูดแล้วแบบก็เหมือนน้องเขาแบบ
แม้พี่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแบบจะให้อธิบายยังไงดี
คือคือเข้าใจที่ไอซ์กำลังจะบอก
คือว่าเนื่องจากเขาเป็นคนบุคลิกในการพูดจาแบบนี้ใช่ไหมคะ

ก็เป็นไปได้ที่เสียอ้วนจะเข้าใจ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

คือเขาจะรู้ในฐานะที่ว่าน้องสปายเกรงใจพี่อ้วนเพราะพี่อ้วนเป็นเจ้าของร้าน

ค่ะเพราะว่า
แล้วทุกคนในร้านก็จะเกรงใจน้องสปาย
เพราะว่าทำอะไรก็เหมือน
เออเขาไม่ผิดอะไรประมาณนี้
คือสปายจะทำอะไรก็ได้เขาจะรู้กัน
ในฐานะที่แบบว่าเป็นเหมือนคนพิเศษ

พอวงมันมันห่างออกไปเนี่ย
คนนอกร้านไม่ได้เจอกันทุกวัน

เป็นไปได้ที่จะเข้าใจว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะ

เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันด้วย
อ้าวเหรอ ค่ะ

ก็เจอกันแค่ในร้านเวลาทำงานค่ะ

จะจะไป จะไปใกล้ไปไกล ไปสองคนค่ะ อย่างเงี้ยก็ จะถ้า
ถ้าช่วงที่หนูอยู่ด้วยก็คือมีหนูไปด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่หนูไม่อยู่นะคะ
เขาก็จะมีเพื่อนสนิทที่อยู่ภูเก็ตอีก
คนสองคนที่ว่าเขาไปด้วยกัน
แต่การไปสองคนแบบที่จะให้คนเข้าใจว่าเป็นแฟนกันเนี่ย

ไม่มีเลยค่ะไม่เคยมีโมเมนต์แบบไปเที่ยว
ไปเดินห้างไปกินข้าวกันสองต่อสองอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยค่ะ
ทีนี้มันมีตัวเลขออกมาจากปากเสียอ้วนว่าเจ็ดล้านค่ะ
ไอซ์เคยได้ยินตัวเลขนี้ไหมว่ามันถึงเจ็ด ล้านอะ ค่ะไม่
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะเพิ่งมาได้ยินเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเย็นเหมือนกันค่ะ

ใช่ค่ะตอนที่เป็นข่าวที่เสียอ้วนทิ้งปมไว้นะคะ

ว่ามันถึงเจ็ดล้านเลยเหรอ
ที่ที่ตัวหนูเองนึกไว้อะค่ะน่าจะประมาณสี่ล้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าเคยได้ยินเขาพูด
เคยได้ยินตัวเสียอ้วนพูดว่าเขาจะทวงคืนประมาณสี่ล้านบาท
เสียอ้วนพูดกับใครคะไอซ์
เขามีทนายค่ะเขาจ้างทนายจ้างอะไรเรียบร้อย
แล้วที่ว่าเขาจะไปทำไปฟ้องน้องอะค่ะ
อันนี้มีข่าวเหมือนกันที่บอกก็จะมีเหมือนกับเป็นคดีใช่ไหมในการทวงเงินคืน
เป็นคดีในการทวงเงินคืนของน้องค่ะ
ได้ยินตัวเลขที่เขาพูดว่าสี่ล้านแต่
หนึ่งล้านบาทนี่คือได้ยินจากตัวแม่ของน้องสปายเอง
มาได้ยินเมื่อวานตอนเย็นว่าทั้งหมดมันเจ็ดล้านนี่โหย ตกใจเหมือนกันค่ะ
แล้วนอกเหนือจากที่เป็นข่าวนะจากที่เป็นข่าวเนี่ยได้ยินส่วนตัวกันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุกับสปายกับฟอสเนี่ย
ไอซ์เคยได้ยินตัวเลขหลักล้านบ้างไหมคะว่าเสียอ้วนโอนไปเท่าไหร่ใช้ทำอะไรบ้าง
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคย แต่แต่หลักแสนนี่แกเคยพูดถึง
แต่ก็ไม่ได้ไปถามตัวน้องนะคะว่าเขาโอนเงินให้จริงหรือเปล่า
แต่เขาเคยพูดว่าสองสามแสนอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินเขาพูดอยู่ค่ะ
ซ์ค่ะอันนี้ขออนุญาตขออนุญาตถามผ่านไอซ์นะคะ
ขออนุญาตละลาบละล้วงครอบครัวสปายนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันมันมันเป็นข่าวอะนะค่ะค่ะ
เรื่องของเรื่องของการทำบ้านการซื้อรถการถ่ายถอนที่ดินเนี่ย
ไอซ์พอรู้ไหมว่าสปายต้องหาเงินไปให้ครอบครัวในส่วนนี้ด้วย
รู้ไหมว่าน้องต้องทำงานเพื่อส่งไปเลยค่ะอ่าแล้ว
แล้วเคยได้ยินไหมที่เสียอ้วนพูดถึงการให้การช่วยที่บ้านสปาย

เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินแกพูดอยู่
เพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยพูดตลอดว่าหนูจะสร้างบ้านจะปรับปรุงบ้านใหม่ให้แม่
หนูก็อยากได้รถก็พูดกันพูดคุยกันธรรมดาเนี่ยค่ะ
เวลาไปทำงานเนี่ย หนูจะแบบสร้างบ้านให้แม่ซื้อรถ
แล้วก็หนูจะเก็บเงินอีกปีสองปีพี่แล้วก็จะกลับไปเรียน

แล้วสปายเคยพูดไหมคะว่าเนี่ยพี่อ้วนเขาเสนอตัวช่วย
พี่อ้วนเขาโอนไปช่วยอะไรแบบนี้มีลักษณะแบบนี้ไหมคะ?
ไม่มีค่ะไม่มีแต่ตัวตัวเสียอ้วนเคยพูดกับหนู
ตัวเสียอ้วนเคยพูดเองหนูได้ยินจากปากของเสียอ้วนเอง
แต่ไม่เคยได้ยินจากปากน้องสปายเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้ว
หนูไม่เคยถามเรื่องเงินน้องว่าน้องไปได้มาจากไหน
รับมาจากไหนอะไรยังไงส่วนตัวก็คืออยู่ด้วยกัน
แล้วก็แค่แบบเห็นว่าเงินที่น้องได้มาเนี่ยรับมาจากการทำงาน
ไอซ์เคยรู้เรื่องที่สปาย ไปศัลยกรรมใช่ไหมคะ?

เรื่องเงินที่ใช้ในการศัลยกรรมเป็นเงินที่น้องเก็บเงินเองจากการทำงาน
หรือว่าเสียอ้วนช่วยด้วยคะ?
ตอนที่น้องไปเสริมจมูกนี่เป็นเงินที่จากน้องจากการทำงานค่ะ
แต่เงินที่ไปทำคางเนี่ยรอบสองเนี่ยก็ไม่ได้ถามน้องค่ะว่า

แต่น้องเล่ามาตลอดว่าหนูอยากไปทำคางพี่ว่ายังไง
หนูก็บอกว่าโอ๊ยสวยแล้วไม่ต้องทำหรอก
หน้าตายก็น่ารักแล้วจะไปทำทำไมอะไรประมาณนี้
ก็คือรู้อีกทีก็คือน้องเขาไปทำแล้วอะค่ะ
ไม่ต้องบอกตัวเลขก็ได้แต่มีเยอะไหมคะ?

เพราะว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นคนหน้าตาดี

เขาค่อนข้างที่จะมีรายได้ดีค่ะ
อืมไอซ์เคย
เคยทราบไหมว่ามันมีการ
มันมีการตกลงกันไว้
มีการพาครอบครัวสปายไปเที่ยว
คือลักษณะแบบนี้คือมีความสัมพันธ์กันแบบนี้
ระหว่างเสียอ้วนกับครอบครัวสปายเคยได้ยินบ้างไหมคะ?
ก็เคยได้ยินที่ว่าอาทิตย์ที่น้องเขาไปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ

เพราะว่าตัวเสียอ้วนเนี่ยเคยถามว่า

ถ้าเกิดพี่ไอซ์จะไปเดี๋ยวผมซื้อตัวเครื่องบินให้พี่ไอซ์ไปเพิ่มก็ได้

ตัวหนูเองหนูก็บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหว
ท้องแล้วไม่ไปหรอกอะไรประมาณนี้
ตอนที่สปายไปเนี่ยไปในปีไหนคะ
ไปปีนี้ค่ะ

วันที่ยี่สิบหกเมษาค่ะค่ะ
ซึ่งตอนที่ไปครั้งนั้นเนี่ยไปกันกี่คนคะมีใครไปบ้างคะ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ตัวน้องสปายแล้วก็น้องฟอสค่ะ

เอ๊ะเดี๋ยวการการที่เสียอ้วนมาถามว่าพี่ไอซ์จะไปไหมเนี่ยเดี๋ยวซื้อตัวเครื่องบินให้เนี่ย
คือมันแปลว่าที่ครอบครัวสปายไปเนี่ย เสียอ้วนจ่ายหรือเปล่า?
เขาเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าน้องมีแพลนจะไปเที่ยว
แล้วเขาช่วยน้องออกค่าใช้จ่ายป่ะคะ
หนูคิดว่าเขาคงเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ
เขาถึงมาถามหนูว่าพี่ไอจะไปไหมเดี๋ยวผมจะซื้อตัวเพิ่มให้
สปายหรือว่าฟอร์สเนี่ยได้คุยกับไอซ์ไหมว่า
ว่าเสียอ้วนเนี่ยเป็นคนให้ไปเป็นคนจัดการให้ไป

เรื่องนี้น้องไม่ได้คุยว่าใครเป็นคนจัดการให้ไปหรือว่าใครเป็นคนออกตังค์
แต่ตอนที่ถามตัวแม่น้องแม่น้องบอกว่า
ไปด้วยเงินเก็บน้ำพักน้ำแรงของตัวน้องสปายเอง
แต่ว่าฟอร์สเนี่ยคือหนูรู้อยู่แล้วว่า
ป้าที่อยู่ญี่ปุ่นเป็นคนออกให้ค่ะ
สปายไปต่างประเทศมาหลายครั้งไหมคะไอซ์

ไม่มีค่ะ อ่าเอ่อ
คุณคุณแม่ของสปายเนี่ยเพิ่งจะออกมาอธิบาย
เรื่องของเงินที่ใช้ในการทำบ้านอะไรต่างเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วโดยเงินที่สปายส่งให้ครอบครัว
หรือว่ารายได้จากบ้านของสปายเองเนี่ย
เหมือนกับเงินหมุนเวียนในบ้านนี่ก็มีเยอะพออยู่แล้วไหมคะ?
เอาจากที่คนในหมู่บ้านคนที่อยู่ใกล้ชิดทราบนะคะ
คือก็มีเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ที่ค่อนข้างจะมีฐานะอยู่นะคะ
พ่อแม่น้องสปายก็คือเขาขายรองเท้าแบบ
เขามารับจากโรงงานมารับจากโรงงานไปเลยค่ะ
แล้วเขาก็จะไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เขาก็เป็นคนที่มีฐานะพอตัวอยู่อะค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับรวย ไม่ไม่ถึงกับรวยแต่ก็มีพอมีพอกินนะคะ
คือมีตั้งแต่ก่อนที่สปายจะมาทำงานที่ภูเก็ตหรือเปล่าคะ
เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะก่อนที่น้องสปายจะไปทำงานที่ภูเก็ตแล้วค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าช่วงนั้นน่าจะเกิดวิกฤตกับครอบครัวอะไรของน้องเขาสักอย่าง

จริงแล้วสองคนนี้เป็นแฟนกันเนี่ย
ในมุมที่ไอซ์ทราบและใกล้ชิดไอซ์ยืนยันว่าไม่ใช่ถูกไหมคะ

อ่า หนูยืนยันว่าไม่ใช่เพราะว่าเท่าที่หนูเห็นเท่า ที่หนูสัมผัสมาก็คือ อืม อืม
อ้วนคิดไปคนเดียวประมาณเนี้ยคือตัวน้องก็ยืนยันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ว่าไม่ใช่ อ่าเข้าใจค่ะไอซ์ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลสำหรับวันนี้
ขอบคุณไอซ์อีกครั้งนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอีกคนนึง
คือตอนแรกจริงคุณธรรมรัฐหรือว่าคุณโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ยนะคะ
ออกมาพูดข่าวในลักษณะ ต่างเกี่ยวกับคดีของเสียอ้วนอยู่แล้ว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือลักษณะของสถานะที่ใช้คือเป็นเพื่อนเสียอ้วนแล้ว
ก็พูดถึงเรื่องราว อื่นที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับสปายเกี่ยวกับข่าวนี้
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณโจ้สปอร์ตไลท์ในฐานะเพื่อนเสียอ้วนสักครู่ค่ะ
คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณธรรมนัฐสุวรรณโภษีนะคะ
หรือว่าเรารู้จักกันในนามของคุณโจ้สปอร์ตไลท์นะคะ

ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญสวัสดีครับ คุณ
คุณโจ้ตกลงคุณโจ้กับเสียอ้วนเนี่ยรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้โห ก็น่าจะหกเจ็ดปีโดยประมาณนะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณโจ้จะทราบเรื่องสปายตั้งแต่วันแรกที่สปายเข้าไปทำงานกับเสียอ้วน
ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบมารู้ทีหลัง
มาเริ่มต้นรู้สักตอนไหนคะ
ผมมารู้แค่น่าจะประมาณต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้วไม่ชัวร์นะ
ก็อ้วนก็บอกว่าเนี่ยแฟนผมแค่นั้นเอง
ก็คือไปดื่มที่ร้านอ้วนนั่นแหละ

แล้วเขาก็ให้สปายทำงานที่ร้าน

เดี๋ยวผมจะแต่งงานนะพี่ผมไปยกบ้านไว้แล้ว

สักพักหนึ่งผ่านมาเขาบอกผมอกหักพี่
เขาทิ้งผมไปผมก็รู้เป็นสเต็ปแค่นี้
ค่ะ ครับแต่ผมไม่เคยไม่เคยเห็นน้องเขาก็ไม่ได้สังเกตด้วย

เอ๊ะคุณคุณโจ้กับเสียอ้วนเนี่ยเจอกันบ่อยไหมคะที่ภูเก็ตนะคะ

แล้วผมเข้าไปในซอยไปไปหาเพื่อนไปแวะไปกินดื่มอะไรอย่างเงี้ย

บางคนก็เรียกเข้ามาดื่มกันนิดนิดหน่อยหน่อยทักทายแล้วก็ไปเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะฮะถามว่าไปบ่อยไหมไปก็ทุกครั้งที่ไปก็เจอ

เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทไหมคะคุณโจ้
เพื่อนสนิทผมสนิทกับทุกคนนะเราจะสนิทกันในหน้างานเนี่ย
หมายความว่าโอเคเราเป็นนักข่าวอิสระในพื้นที่
เราก็รู้จักทุกคนเวลาเราผ่านไปเราก็ทักทายกัน
ว่าเป็นยังไงสารทุกข์สุขดิบมีอะไรไหม

แต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยทราบเขาในแต่ละคน

ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคุณโจ้ที่ฉันถามว่าสนิทกันมากไหม
คือเมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกับพี่สาว
เป็นลูกพี่ลูกน้องของสปายกับฟอสนะคะคือ
ก็เลยจะถามว่าคือคุณโจ้คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ความสัมพันธ์ของเสียอ้วนกับสปายเนี่ย
น่าจะมาจากความเข้าใจไปเองของฝั่งเสียอ้วน

แต่นี่ว่าผมให้เกียรติน้องที่เขาเสียชีวิตไปดีกว่า
เราก็ไม่ทราบแต่ผมมองว่าเขา
ก็ยังยืนยันว่าเขาเป็นแฟนกันนะ

แต่แฟนในลักษณะของเขานี่คืออะไร

ผมก็ไม่อยากก้าวล่วงน้องเขาเพราะน้องเขาเสียไปแล้ว

ฉันเข้าใจเลยการถามเรื่องแบบนี้มันกระอักกระอวดมาก

แล้วคุณโจ้ตอบเท่าที่สบายใจนะคะ

เข้าใจค่ะทีนี้ที่ฉันขอถามหน่อยว่า

คือคนที่ภูเก็ตหรือคนที่

เข้าใจเหมือนกันไหมว่าสองคนนี้

อ้วนจีบสปายแต่คนแถวนั้น
เข้าใจว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันแน่

ใช่เขาเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันอะ อืม

คือคนเห็น
ว่ามันเป็นการอยู่ด้วยกันแน่
ครับอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกัน

ค่ะค่ะแต่คือลักษณะการอยู่เนี่ย

หรือเป็นอย่างนั้นมาตลอดหรือยังไงคะคุณโจ้

แต่ทราบมาว่าเขาก็อยู่ด้วยกันทุกคน
คนที่ใกล้ชิดอ้วนก็จะว่านี่แฟนเขา

เป็นไปได้ไหมที่เชิญค่ะ

ผมไม่แน่ใจจริงว่าเขาอยู่ด้วยกันนาน

ที่อาจจะเป็นการเห็นครั้ง

มันปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะคุณจอม

มีเคยพาสปายไปดูบ้าน
คือมันจะเป็นลักษณะการเข้าใจผิดได้ไหมคะ
คุณโจ้ อืมผมว่า

ค่ะ ผมไม่เข้าใจผิดนะยังไงก็ไม่เข้าใจผิด อืม ครับเพราะว่าทีนี้คือคือที่ ค่ะ

จริงเนี่ยหลักฐานอันหนึ่งที่สำคัญคือ
ทางทนายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนผมเลยแล้วก็เป็นทนายความให้ผมด้วย
เขาก็ยืนยันว่า
ความสัมพันธ์ของอ้วนกับน้องสปายก็เป็นเป็นลักษณะที่เป็นแฟนกัน
แล้วทีนี้เขาก็ยืนยันว่าอ้วน
เขาจะไปแต่งงานกับสปาย
และเขาก็ยืนยันว่าอ้วนเข้าใจว่าอ้วนกำลังโดนหลอก
ถึงจะให้เขามาฟ้องร้องในคดีช่อโกง
กับพ่อแม่ของน้องสปายและตัวน้องสปายด้วย
อันนี้ผมยืนยันว่ามันเป็นแนวนั้น

เดือนก่อนก่อนหน้านี้นับจากนี้ไปนะ
ถอยประมาณสามเดือนโดยประมาณ
ประมาณเมษาปลายแล้ว
ทีนี้เขาก็ปรึกษาทนาย

พอหลังจากนั้นเนี่ยทนายอันไหนเขาโหลดเก็บทันเขาก็จะโหลดไว้

ทีนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน
แล้วให้อ้วนปริ้นเอกสารแล้วดูไปถ่ายเอกสารทั้งหมดมา

แต่นี่ว่ามันอยู่ในกระบวนการที่กำลังดำเนินการ
อ้วนยังไม่แต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการนึกออกไหมครับ
เพียงแต่ปรึกษาให้ทนายทำคดีให้แต่อ้วนมาก่อเหตุก่อน

เรื่องนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำต่อหรือไม่ทำต่อ
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
คุณโจ้เพิ่งทราบตัวเลขเจ็ดล้านเหมือนกันใช่ไหมคะ

เพราะอ่านข่าวมาก็เห็นก็นี่แหละ
ได้ยินกันแค่สี่ล้านสี่ล้านเศษใช่ไหมคะ

ทนายบอกว่าแม่เขาบอกว่าล้านหนึ่งไม่จริงนะ

เมื่อวานเมื่อวานก็อยู่บนศาลด้วยกันก็นั่งดูด้วยกัน

ก็ยืนยันว่ามันเยอะกว่านั้น

คุณโจ้ที่ฉันถามแบบนี้คือที่ฉันก็ฟังนักกฎหมายมานะคะ
คือมันสามารถจะบอกได้ไหมว่า
ลักษณะการโอนไปเป็นก้อนเนี่ย

เป็นหน่วยเป็นแสนหรืออาจจะล้านล้านเศษ
คือมันโอนแบบปั้งไปเลยเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ให้
เข้าใจได้ไหมว่าเนี่ยคือเงินเงินสินสอดน่ะมันเป็นก้อนใหญ่ไหมคะ
เหมือนกับว่าเขากำลังเตรียมไปทำเรือนหอจะไปแต่งงานที่นู่น

ค่าใช้จ่ายที่ว่าคือการไปทำเรือนหอ
เป็นการดูแลพ่อแม่ของว่าที่ภรรยา

แต่นี่ว่าถ้าทางคุณแม่เขาพูดอีกอย่างหนึ่ง

อ้วนพูดจริงหรือว่าคุณแม่พูดจริง

ควรตั้งทนายฟ้องคดีนี้

สมมุติอ้วนพิสูจน์ไม่ได้ว่าเสน่หา

แต่ถ้ามันมีอะไรที่มันสามารถย้อนแย้งได้

เวลาที่คุณอ้วนเขาจะจัดการโอนเงินไป
คือคุยผ่านสปาย

ชื่อบัญชีว่าโอนให้ใครเขาพูดแค่นี้

คุณโจ้ทางทนายบอกไหมว่าก่อนที่จะเกิดเหตุวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย
เสียอ้วนมาบอกอะไรกับทนายบ้าง

มาพูดอะไรที่มันจะเป็นสัญญาณได้บ้างไหมคะ?

คือบอกว่าจะจัดการอะไรประมาณนั้น
แต่ทนายก็ห้ามบอกว่าไปสู้กันในศาลดีกว่า
จะทำทำไมธุรกิจก็มีลูกน้องก็เยอะแยะ
แล้วจะไปทำทำไมประมาณนั้น
แต่ไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องเกิดเหตุลักษณะนี้

คือเรื่องเงินมันจะมีการฟ้องร้องกันแน่
อ้วนเคยเล่าให้ทนายฟังถึงข้อมูลที่ได้จากคนที่ชื่อสายันไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยเพราะเขาไม่ได้คุยกันคือ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอ้วนเคยไปก่อเรื่องอันหนึ่งก็คือมีมี
มีเรื่องกับเจ้าของบาร์ข้าง

ยืนยันว่าไม่มีอ้วนไม่ได้มาเล่าอะไรแบบนี้ให้ฟังเลย
ไม่มีเรื่องสายันไม่มีใครรู้เรื่องเลยฮะ

เดี๋ยวช่วงหน้าขอคุยกับคุณโจ้อีกครั้งนะคะ
ได้ครับคุณจอมได้ครับยินดีครับ

คุณโจ้คะช่วงสุดท้ายของรายการสั้นหน่อยนะคะ

มักจะทำร้ายสปายนะคะ

คุณโจ้คะคือในส่วนของข้อหา
อะไรก็แล้วแต่คงเป็นหน้าที่ของศาลแล้ว

คุณโจ้คิดว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง
ที่น่าจะประกอบให้คนเข้าใจเนื้อเรื่อง

ผมไม่ค่อยได้ยินอะไรนะฮะ
อะไรอีกบ้างเรื่องราวที่คุณโจ้คิดว่า
น่าจะเอามาบอกได้

มันคือเหตุแห่งคดีแต่ว่าจะใช่หรือไม่

แวดล้อมที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่วันที่เกิดเหตุ

ก็คือว่าต้นเหตุผมมั่นใจว่า

แต่ทีนี้ไอ้ที่เราพิสูจน์กันไม่ได้
ซึ่งทนายเพื่อนผมเองก็พยายามหาหลักฐาน

มีการพูดในลักษณะที่ว่า
หรือว่าส่งไลน์หรือว่าส่งข้อความนั้นว่าเหมือนจะ
ให้แต่งงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ชัดเจน

แล้วก็เรื่องที่แบบว่าโดนหลอกอืม

ก็คือว่าตอนที่เขาเลิกกันเนี่ย
แล้วน้องเขาไปเที่ยวกับครอบครัวที่ญี่ปุ่น
ซึ่งมันเป็นจุดที่อ้วนอ้วนค่อนข้างจะโมโหสุดๆว่าไอ้ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่เงินใคร แล้วเงินใครคะ ต้องไปถามคุณแม่เขาว่าเงินใคร

จริงคุณโจ้รู้อยู่แล้วแต่ไม่อยากจะพูดหรือเปล่า

เขาพูดไปก็ไปกล่าวหาเขาไงคุณขวัญคุณจอม
คืออย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ย

ต่างคนก็พูดไปคนละอย่างคนละทาง

ถ้าเป็นไปได้อ้วนได้ขึ้นศาลได้เบิกความ

คุณโจ้คะวันนี้เรามีเวลาคุยกันน้อย
สำหรับความคืบหน้าคดีนะคะ จัดไปครับคุณจอม
ขอบคุณคุณโจ้ค่ะสวัสดีค่ะ

ข่าวนี้จะยังมีอีกหลายปมนะคะที่คนอยากจะทราบ
แม้ว่าข้อหาจะไม่ได้เปลี่ยนก็ตาม
พฤติการของเสียอ้วนและทีมจะไม่ได้เปลี่ยนก็ตามค่ะ